ลำตัวคล้ายปลาไหลแต่หน้าคล้ายมังกร

นี่คุณพี่เจ้าของชื่อว่าคุณอภิชาติชาญชัย
จับปลาตัวนี้มาได้จากคลองประแส
แล้วก็นำมาใส่กระมังเลี้ยงไว้ที่บ้านเลขที่
บ้านเลขที่ สามสิบทับหนึ่ง อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะคะ
คุณพี่อภิชาติเล่าให้เราฟังแบบนี้บอกว่าเมื่อสองพฤศจิกายนที่ผ่านมา
พี่แกออกเรือไปจับปูใบไม้แถวบ้านทะเลน้อย

มันลอยอยู่บนผิวน้ำก็เลยจับมาเลี้ยงไว้ให้กินกุ้งฝอยก็กลายเป็นของประหลาด
มีชาวบ้านเนี่ยแวะเวียนมาดูกันเยอะคุณดูนะ

ไปต่อที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีนะครับ

เจ้าเหลือมครับ เหลือมตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่สุด อุ้ยตัวใหญ่จริงๆเหรอคุณอุ้ยเหลือมหรือหลามคุณรัช
พร เหลือม ฮะ เหลือมไม่ได้เหลือมจริง นะนอนซุกในร่องระบายน้ำทิ้งแม่บ้านก็กรี๊ดลั่นเลยรีบแจ้ง ฉันแยกไม่ออกอยู่ดี
ใช้แรงดึงออกมาไม่ให้มันหนียื้อกันไปพักใหญ่จนงูหมดแรงก็ดึงออกมาได้
ความยาวก็วัดได้สี่เมตรครับน้ำหนักยี่สิบถึงยี่สิบห้ากิโลกรัม
จับใส่กระสอบไปปล่อยไกลฮะ บ้านเลขที่ของบริษัทก็คือ หกสิบทับห้าสิบสอง ครับ

ค่ะ คุณผู้ชมปิดท้ายนะคะไหนก็ไหนแล้ว
พาไปที่สุโขทัยค่ะไปไหว้พระค่ะ
พระพุทธศัยยบารมีศรีสว่างพระปางสายญาติ
ที่วัดสว่างอารมณ์วรวิหารพระอารามหลวงค่ะที่อำเภอสวรรคโลกนะคะ
นี่แหละค่ะพระองค์นี้ตั้งอยู่หน้ากุฏิเจ้าอาวาส
ความสูงจากฐานที่ยอดเกษาสามเมตร
ความยาวจากเสียนถึงปลายพระบาทยาวเก้าเมตร
ศิลปะสุโขทัยอ่อนช้อยพระพักยิ้มแย้ม
ดูอบอุ่นละมุนละมัยค่ะ
ชาวบ้านมักจะขอเรื่องหน้าที่การงานการค้าขายโชคลาภ
และใครที่กำลังทุกข์ใจพอกราบเสร็จปุ๊บ
พระพักษ์ท่านก็จะยิ้มแย้มเราก็จะมีความสุขนะคะ
แล้วหลายคนไปขอมักจะได้ด้วย

ไม่มีเวลาไปไงเอาผ่านหน้าจอเนี่ย
เอาอย่างนี้ก็ได้ เอากันดื้อแบบนี้ละ